ใช่ค่ะรวมไปถึงอีกหลากหลายข่าวสารของวงการบันเทิง
แต่ว่าข่าวแรกเราต้องมาร่วมกัน
ส่งกำลังใจให้กับอาต้อยเศรษฐากันก่อน

ว่าหลังจากที่คุณอีฟพุทธธิดา
ได้มีการแจ้งข่าวกับบันเทิงไทยรัฐเรานะครับ
บอกว่าอาต้อยนี่นะคะต้องกลับมา

แล้วก็ปรากฏว่าแพ้หนักมาก
ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
คือก่อนหน้านี้มันมีก้อนที่ปอดขนาด

แต่เนื่องจากว่าคุณพ่อนี่นะคะเป็นมะเร็งในระยะที่สี่
ตัวนี้ค่ะมันก็เลยมีการกระจายไปจุดอื่นด้วยค่ะ
ซึ่งตอนนี้คุณหมอก็มีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ก็คือที่จุดต่อมหมวกไตนั่นเองนะคะ
แล้วด้วยเหตุที่ว่าให้หยุดคีโมไปสามเดือน
พอตรวจรอบนี้ก็เลยพบว่ามีการเติบโตเพิ่มขึ้น
ถึงแม้ว่าไอ้ก้อนนี้มันจะไม่ได้โตพลวดพลาดนะคุณผู้ชม
แต่ว่าคุณหมอบอกว่ายังไม่วางใจค่ะ
ก็เลยต้องกลับมาให้คีโมกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
ซึ่งแน่นอนว่าผลข้างเคียงจากการทำคีโมในครั้งนี้ของอาต้อย
ก็คือทานอาหารไม่ลงค่ะคลื่นไส้แล้วก็อาเจียนหนักมากเลย
คุณอีฟก็เลยตัดสินใจให้เข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล
แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับคุณหมอจะดีกว่านั่นเองนะคะ
และจากการที่พักอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ
อาต้อยก็มีอาการท้องเสียร่วมด้วย
ซึ่งนั่นก็เป็นผลข้างเคียงของคีโมเช่นเดียวกันนะคะ
ตอนนี้อาต้อยก็พอจะทานข้าวได้บ้างค่ะ
แต่ว่ายังรู้สึกเพลียอยู่มากนั่นเองนะคะ
สายวันนี้ค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐสอบถามเพิ่มเติมไป
ที่ลูกสาวก็คือคุณอีฟนี่นะคะบอกว่า
วันนี้คุณพ่อทานข้าวได้มากขึ้นแล้วค่ะ
อาการอ่อนเพลียของคุณพ่อก็เริ่มลดลงแล้ว
แต่ว่าคุณหมอเองยังคงให้น้ำเกลือไปก่อนนะคะ
คุณอีฟก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนนะฮะ
ที่ส่งมาให้คุณพ่อแล้วก็ครอบครัวศรีระฉายานั่นเองนะคะ

คือตอนนี้น้องมีบุญลูกชายก็ป่วยด้วยนะคะ
อีฟก็เลยรับหน้าที่ดูแลทั้งแบบลูกชายด้วยแล้วก็คุณพ่อด้วยนะคะค่ะ

หลายคนส่งให้ครอบครัวศิราชายากันเยอะมากเลยจริงๆ